ท่านผู้ชมครับมันมีเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าแม่ทั้งโหดแล้วก็น่าเศร้านะครับ มีคุณตาคุณยายเป็นเจ้าของร้านขายของชำในพื้นที่อู่ทอง
รถจักรยานยนต์หายไปรถกระบะหายไปทรัพย์สินข้าวของเครื่องใช้ของค้าของขายหายไปแทบหมดร้าน
แล้วในร้านเนี่ยอย่าง ที่บอก คุณตาคุณยายใช่ไหมเป็นเจ้าของ เกิดเหตุอะไรขึ้นมาครับ ค่ะ
คุณยายภรรยาของคุณตาที่เสียชีวิตเนี่ย แกป่วยติดเตียง
แกพูดไม่ได้ นั่นเท่ากับว่าศพของสามี ที่อยู่ข้างแกเนี่ย โอ้
แกเห็นตั้งแต่เมื่อคืน ตะโกนขอความช่วยเหลือไม่ได้ช่วยไม่ได้ แต่แกทำอะไรไม่ได้เลย
นี่ฮะลูกสาวมาเจอเมื่อเช้านะครับ ลูกสาวอยู่บ้านคนละหลัง ค่ะ
ทุกเช้าจะแวะมาหาพ่อกับแม่ที่ร้าน มาถึงก็

เสียชีวิตแล้ว แล้วแม่ก็นอนอยู่เตียงตรงข้างที่ที่ศพพ่ออยู่นั่นแหละ ค่ะ

นั่นก็คือภรรยาที่ว่าป่วยติดเตียงอะค่ะคือนอนข้างกันอย่างนี้เลยนะ
แทบไม่มีแรงจะจะพูดจะเอื้อนจะเอ่ย
เลือดนี่ไหลมาจนถึงเตียงที่คุณยายแกนอนอยู่
ก็เลยไม่รู้ว่าแกจะรับรู้มากน้อยขนาดไหนนะ
แต่ว่าสามีศพเนี่ยอันนี้คือเอาคุณยายไปโรงพยาบาลก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ

ผู้ที่แจ้งเหตุกับตำรวจนะครับก็คือลูกสาวของผู้ตายนะครับ
เช้าวันนี้แหละฮะหลังจากมาเจอก็แจ้งสพอูทอง
สพอูทองก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ซึ่งเป็นร้านขายของชำในพื้นที่อูทองสุพรรณบุรี
คุณตาสมชัยกล้าหารอายุเจ็ดสิบสี่ปีนะครับเสียชีวิตในสภาพ
มีบาดแผลถูกตีด้วยของแข็งเข้าที่ศีรษะ
มีบาดแผลที่หน้าอกกับหน้าท้องนะครับ
รวมแปดแผลด้วยลักษณะถูกตีถูกกระแทกเข้าไป
ใกล้ใกล้กับศพคุณตาเนี่ยมีท่อนไม้เปื้อนเลือด
ยาวสักหกสิบเซนติเมตรตกอยู่ ส่วนในร้านนะครับ
ที่เป็นบ้านที่เปิดเป็นร้านขายของชำเนี่ย
ชั้นขายของต่างถูกลื้อค้นข้าวของกระจัดกระจาย
พื้นที่หลังบ้านนะครับ มีกระจกบานเกร็ดหน้าต่างถูกงัดออกสองแผ่น
ประตูถูกเปิดออกตรวจสอบเบื้องต้นทรัพย์สินต่าง
นี่ฮะกระจกบานเกร็ดนะฮะ มันคงถอดกระจกบานเกร็ด
แล้วก็เอื้อมมือไปเปิดประตูหรือว่าตัดกุญแจ
สุพรรณบุรีคันนี้นะฮะ หายไปนี่คือกระบะที่บ้านข
จักรยานยนต์ยามาฮ่าสีแดงเทาอีกหนึ่งคันก็หายไป
แล้วมีพระเครื่องที่หายไปเหมือนกันนะครับ
กระเป๋าเงินซึ่งข้างในมีเงินสดอีกหนึ่งหมื่นบาทก็หายไป
ข้าวของเครื่องใช้สินค้าในร้าน ก็โดนขโมยไปจนหมดตู้แช่

หายนะครับ ก็อย่างที่บอกที่น่าสะเทือนใจก็คือภรรยาของคุณตา
คือคุณยายนะฮะอายุเจ็ดสิบปี ป่วยติดเตียงขยับขยื่นร่างกายไม่ได้
แล้วไม่รู้ว่าคุณยายเนี่ยจะรับรู้ได้มากน้อยขนาดไหนแต่เอา
เป็นว่าคุณตาเสียชีวิต อยู่ข้างที่นอนของคุณยาย ลูกสาว
บอกว่าอยู่คนละบ้านกับพ่อและแม่ ปกติพ่อกับแม่อยู่กันสอง
คนเธอจะมาหาพ่อกับแม่ทุกเช้า เมื่อเช้ามาถึงพบว่าที่
บ้านเนี่ยที่เป็นร้านขายของชำด้วย มันถูกลื้อค้นข้าวของก
จัดกระจายไปหมด พอเดินเข้าไปดูก็เจอพ่อเนี่ย นอนจมกอง
เลือดอยู่ที่พื้นของบ้าน ข้างที่นอนของแม่ แล้วก็พบว่า
เสียชีวิตไปแล้วก็เลยรีบแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบทรัพย์สินที่
หายไปนั่นแหละฮะทั้งรถทั้งพระเครื่องทั้งกระเป๋ารวมทั้งเงินสด
หนึ่งหมื่นบาท ซึ่งเธอเธอเพิ่งเอามาให้พ่อเมื่อช่วงค่ำของวันก่อน
ขณะเดียวกันนะครับวันนี้คุณไกด์ธนกรลงพื้นที่ไปนะฮะ
ผู้สื่อข่าวของเรา อ่านี่ฮะ คือ ด้านหลังร้านเนี่ย จะมีเล้าไก่ นะข้างๆจะเป็น
บ้านของเพื่อนบ้านค่ะด้านหน้าก็เป็นร้านขายของชำนี่ประตูด้านหลัง
บ้านเห็นไหมฮะบานเกร็ดมันถอดออกสองบาน ด้านในบ้านก็ยังมี
คราบเลือดหลงเหลืออยู่นะฮะคือเอื้อมมือไปเนี่ยแหมท่านผู้ชมต้องระวัง
กันนะค่ะคือบานเกร็ดแบบนี้ถ้าไม่ถอดมันก็ทุบได้ใช่ไหมใช่
ค่ะ ถ้ามันเอื้อมไปถึงเนี่ยมันเปิดประตูได้นะถ้าไม่คล้องกุญแจ
อย่างอีกชั้นหนึ่งนะ นี่นะฮะ ค่ะ
คือเมื่อสำรวจดูจุดต่างเส้นทางที่คนร้ายนอกจากประตูด้าน
นะครับ คือถามว่ามันกระโดดข้ามได้ไหมมันก็ได้นั่นแหละถ้ามัน
จะมาตาม เวลามืดเวลาค่ำมานะ แม้จะมี รั้วลวดหนามอะไรคอย
กั้นอยู่อะแต่ถ้าคนมันจะเข้านี่นะครับท่านผู้ชมครับ มีป่ามีหญ้าอยู่
ข้างบ้านตรงนี้นะฮะ ลูกสาวของผู้ตายบอกว่า ถ้าจะสงสัยเนี่ย
สงสัยคนในหมู่บ้านที่ชื่อกอง ชื่อในกอง เพราะในกองเคยเข้า
มาขโมยของที่ร้านของพ่อเมื่อวันที่สิบสองที่ผ่านมาเนี่ยรอบ
หนึ่งละสิบสองสิงหาคมนี่ซ้ายมือคือกองนะฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ค่ะ
พ่อของเธอไม่เคยมีปัญหากับใครนะครับ แล้วมีคนเห็นว่ากองเนี่ย
วนเวียนอยู่แถวร้านของพ่ออยู่หลายวันแล้วมีภาพจากกล้อง
วงจรปิด ที่จับภาพคนร้ายเมื่อคืนนี้ได้ด้วยนะฮะ ลักษณะรูป
ร่าง เนี่ยขวามือเนี่ยมันคล้ายๆกับกองนี่ตีหนึ่งกว่าเกือบ
ตีสองที่เข้ามา ก็เลยอยากให้ตำรวจเนี่ย ช่วยตามตัวกองเนี่ย มา

พี่เชื่อว่าเป็นคนเดิม
เชื่อว่าเป็นคนเดิมเพราะว่าเขาเป็นคนแก่ที่แข็งแรงสุขภาพ
ดีไม่มีโรคประจำตัว แล้วก็อารมณ์ดีไม่เคยทะเลาะกับใคร นอกจาก
เรื่องที่เขามีปัญหาเรื่องรักทรัพย์คือ มันไม่รอดอะยังไงมันก็ต้อง
ตายอะอืมยังไงมันก็ไม่รอดแน่ อืม พี่ก็ไม่รู้จะพูดคำไหนเหมือนกัน
เชื่อว่าต้องเป็นในกองแน่แน่นะครับ ทุกผู้ชมครับดูกล้องวงจรปิด ค่ะ
หน่อยนะฮะที่คุณไกด์ธนกรลงพื้นที่ไปนะครับหนึ่งนาฬิกาสี่สิบนาทีนี่เห็น
ฮะ คนก่อเหตุนะครับ เข้ามาเนี่ยด้านหลังบ้านที่เป็นที่เลี้ยง
ไก่มีสุ่มไก่ของคุณตา ผู้ชายผอมนะฮะใส่กางเกงขายาวเสื้อ
แขนยาว เอาหมวกสวมมาเลยนะมีถุงมือด้วยมือซ้ายถือไม้มาท่อน
หนึ่ง เดินสำรวจพื้นที่หลังบ้าน นี่นะครับ มัน เป็นช่วงกลางดึกนะฮะ นี่เป็นช่วง

ด้อมมองอยู่แถวนี้เห็นไหมฮะ จากนั้นเนี่ย สองนาฬิกายี่สิบสองนาที เวลาผ่าน
ไปครึ่งชั่วโมงได้ผู้ชายคนนี้ก็ยังวนเวียนอยู่นะฮะวนเวียน

ซึ่งลูกสาวบอกดูแล้วเนี่ย ลักษณะท่าทางมันคล้ายกับในกองเลย
ที่เคยเข้ามาขโมยของที่ร้านเมื่อสิบสองสิงหาคม
แล้ว คนร้ายคนนี้ที่วนเวียนอยู่หลังบ้านเนี่ยนะครับ
ก็จะหายไปทางประตูหลังบ้านที่เป็นทางเข้าบ้าน
จะหายไปจากกล้องวงจรปิดไปทางประตูหลังบ้านที่เข้าไปในตัวบ้านได้
ซึ่งหายไปตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่ไปอยู่ในบ้าน
นานถึงสี่สิบนาทีนะฮะที่ไปซุ่มอยู่แถวนั้นเนี่ยนะฮะ
ก่อนจะหายเข้าไปในบ้านคาดว่าพอเข้าไปในบ้านแล้วเนี่ย
ก็คงจะไปทำร้ายคุณตาสมชัย จนแกเสียชีวิตแล้วก็เอาทรัพย์สินไป ค่ะ
ย้อนกลับไปเมื่อสิบสองสิงหาคมนะครับในกองเคยเข้ามาลักทรัพย์
ที่บ้านของคุณตามารอบนึงแล้วนี่ตอนนั้นมากลางวันเลยนะฮะนี่
กล้องวงจรปิดนี่เห็นนะชัดเลยเห็นไหมฮะ อ่าเมื่อ
แล้วเมื่อคืนเกิดเหตุเนี่ยคือสวมเสื้อสวมหมวกถือท่อนไม้มันเหมือนกันเลย
วันนั้นวันนั้นได้ของแล้ววิ่งไปแล้วเห็นไหมฮะ
วันนั้นคุณตาออกมาเห็นพอดีนะครับก็เลยโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
นี่ตาสมชัยครับคุณตาสมชัย
คือแกออกมาเห็นแกก็โทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
จากคลิปเนี่ยจะเห็นว่าจะมีคุณยายเนี่ย
คุณยายนอนอยู่บนเตียงกลางบ้านปกติคุณยายนอนอย่างนี้ค่ะ
เห็นไหมฮะแต่จะอยู่ด้านในนะ
แกก็จะไม่ค่อยไหวแล้วเรี่ยวแรงสู้ผอมนอนติดเตียงอยู่นะฮะ
ซึ่งคุณตาเนี่ยพอเห็นว่ามีคนมาขโมยของหลังบ้าน
แล้ววิ่งเพ่นแนบไปเนี่ยแกก็รีบโทรแจ้งตำรวจ ค่ะ
มาดูกล้องวงจรปิดก็ไล่ไปไล่มาก็ในกอง
แล้วเมื่อคืนมาอีกเห็นไหมอ่าพอมาแล้วก็
นี่แหละทีนี้บุกเข้าไปถึงในบ้านเลยนะครับ
ทุกผู้ชมครับคุณไกด์ธนกรก็ไป สำรวจบ้านฝั่งตรงข้ามนะครับ
หลังจากทราบข้อมูลว่าที่ลูกสาวของผู้ตายสงสัยเนี่ย
ว่าบุคคลที่ถูกสงสัยเคยมาอยู่
แล้วก็มาเฝ้า เหมือนกับมาคอยเฝ้าสังเกตพฤติกรรมของคุณตาสมชัย

ให้ข้อมูลว่าในกองเนี่ยเคยเข้ามาอยู่ในหมู่บ้าน

แล้วสิบสองสิงหาคมก็ไปลักทรัพย์บ้านคุณตาที่เสียชีวิต
ส่วนไอ้เรื่องที่ ขโมยขึ้นบ้านของผู้ตายเนี่ย
ก็มาทราบตอนหลังที่เจ้าของบ้านเนี่ยมาเล่าให้ฟัง
ว่าขโมยเนี่ย ได้กุญแจบ้านกับกุญแจรถจักรยานยนต์ไปด้วยในรอบแรก
ในรอบนี้เนี่ยมันได้กุญแจบ้านกับกุญแจจักรยานยนต์ไปด้วย
ส่วนรอบที่สองเนี่ยแฟนของเธอเนี่ยเห็นขโมยเนี่ยกระโดดออกไปทางหลังบ้าน
คือตอนนั้นก็เริ่มระวังตัวกันแล้ว
แต่ไม่มีใครคาดคิดว่าคนร้ายเนี่ยมันจะกล้าลงมือก่อเหตุถึงขั้นแบบฆ่ากันตายขนาดนี้ คือบ้านพี่สะใภ้อยู่ข้างในจะต้องผ่านบ้านแกแล้วเขาไม่เห็นรถเขาเข้าใจว่าลุงพาป้าไปหาหมอ อ่าไม่ได้คิด น่าจะออกกลางคืน ไม่แน่นอน เนาะเพราะว่าข้องมันเยอะอะมันจะทำคนเดียว อ๋อเราก็ไม่ได้คิดว่าอะไร แปลว่าแสดงว่ามันเอาออกตั้งแต่คืนนั้นเลย คิดว่าทำคนเดียว
ไม่ได้ ใช่ใช่นี่พี่ก็เพิ่งจะรู้นะว่าเอาทีวีกับตู้เย็นไปด้วย เออ ไม่ได้ของเยอะมาก ทั้งทีวี ไม่ได้คนเดียวไม่ได้
แล้วก็ช่วงเย็นวันนี้นะครับสพอูทองนะฮะ
ตามจับกลุ่มตัวในกองได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่นำตัวมาโรงพักแล้ว

ใช่ครับนายเกรียงไกรวงบุตรหรือว่าในกองอายุสามสิบห้าปี
จับได้พร้อมกับรถจักรยานยนต์แล้วก็รถกระบะที่ขโมยไปจากบ้านคุณตา
โดยตำรวจเนี่ยวางแผนล่อซื้อรถกระบะนะฮะ นี่ฮะเอาไปขายดูสิ ค่ะ
ทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นกองเนี่ยสารภาพว่าก่อเหตุเพียงคนเดียวนะ
โดยปีนเข้าบ้านคุณตาช่วง กลางดึกตีหนึ่ง นะของคืนที่ผ่านมา
ตั้งใจว่าจะไปขโมยของนั่นแหละ เข้าไปถึงด้านในตัวบ้าน
แต่คุณตาเนี่ยตื่นมาเจอนะแล้วตาเนี่ยสู้
กองก็เลยบอกว่าก็เลยสู้โดยการเอาท่อนอ้อยที่ถือมาเนี่ย
ตีใส่คุณตาจนแน่นิ่งไป ค่ะ
โอ้โหแต่สภาพศพคุณตาเนี่ยโดนไปแบบเยอะเลยอะ
จริงมีข้อมูลว่าก่อนที่จะเข้าไปเจอคุณตาตื่นกล้องไปสับคัท
คุณตาด้วยนะทีนี้ประเด็นคือคุณยายแกเป็นผู้ป่วยติดเตียงใช่ไหมคะ

เหมือนแกมีเครื่องช่วยหายใจออกซิเจนอยู่อะค่ะ
คือสับคัทเอาท์เท่ากับการทำงานนั้นมันหายไปเลยนะ
ก็เลยต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเลยเนี่ย

ที่ลูกมาเจอตอนเช้าเห็นไหม
ทีเนี้ยในกองบอกพอคุณตาสู้ก็เลยเอาท่อนอ้อยเนี่ยตีตาจนแบบสลบแน่นิ่งไป แถว ค่ะ
ไม่ใช่แค่สลบนะตายกันเลือดอาบเลยนะ
แล้วทำยังไงต่อ ในกองบอกว่าก็ เอาจักรยานยนต์ของตาเนี่ยไปนะคือขี่จักรยานยนต์ออกออกไปก่อน
แล้วกลับมาอีกรอบนึง รอบหลังเนี่ย ขนทรัพย์สินนะสิ่งของต่างๆของอะไรต่างๆในร้านคุณตาเนี่ยขึ้นรถกระบะของคุณตานั่นแหละ
แล้วก็ขับกระบะไปอีกรอบนึง โดยที่ไม่รู้ว่าตาเนี่ยเสียชีวิตแล้ว
จากการตรวจสอบประวัติอาทยากรรมดูสิเห็นไหมฮะมันเอาไปหมดอะ
เอามาอยากจะไปเปิดร้านเองเลยค่ะ นี่กระเป๋าสตางค์นั่นน่ะ เออนี่เห็นไหม รอบแรกเอามอเตอร์ไซค์ไปก่อนรอบหลังกลับมาอีก
เอากระบะไปแล้วเอาของในร้านด้วยกระเป๋าเมื่อกี้ที่ว่าลูกสาวบอกเงินสดหมื่นนึงเพื่อเอามาให้พ่อ
ประวัติอาชญากรรมเนี่ยในกองเนี่ยเคยต้องโทษคดียาเสพติดนะครับ
ซึ่งหลักฐานเนี่ยก็ชัดเจนนะฮะภาพจากกล้องวงจรปิดที่บุกเข้ามาที่หลังบ้าน
ก่อนจะงัดบานเกร็ดแล้วก็เข้าไปด้านในก็ถูกแจ้งข้อหา ชิงทรัพย์โดยทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วก็ข้อหารับซื้อของโจรด้วยนะฮะ

โหดเยี่ยมมากแต่ภาพถ่ายเซลฟี่แบ๊วมากเลยนะคะไม่เข้ากับพฤติกรรมด้วยประการทั้งปวงเลย